ของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่สี่ศิลปินแห่งไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ที่ตอนนี้เนี่ยยังคงเดินหน้าซ้อมการแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติกันอย่างหนักเลยนะคะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งพวกเขาทั้งสี่คนก็บอกนะคะว่า
ที่ตั้งใจซ้อมกันอย่างหนักเนี่ยก็เพื่อการแสดงอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ค่ะ
ศิลปินไทยรัฐอย่างบิ๊กกิติพลหายชุติมาจูจุนงนพัฒน์และนับตังนันพัฒน์
ยังคงทุ่มเวลาเดินหน้าซักซ้อมการแสดงบทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดร์
เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่จะแสดงร่วมกับวงซียูแบน
ครั้งนี้สี่ศิลปินมาในบทเพลงเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย
และบทเพลงพระราชนิพลที่จะร้องประสานเสียงกับนักร้องชื่อดัง
ซึ่งแต่ละคนยอมรับว่ามีความกดดันไม่น้อย
โดยที่ผ่านมานอกเหนือจากการซ้อมกับวงออเคสตราแล้ว

เพื่อให้การแสดงอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ออกมาสมบูรณ์ที่สุดค่ะ
ซ้อมเพลงใหม่ด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าความฝันอันสูงสุดค่ะ
บทเพลงพระราชนิพนธ์เป็นบทเพลงที่ยากพอสมควร
เพราะว่ามีเมโลดี้ที่แบบต่างแล้วก็คำร้องที่ยากมาก
เราก็ต้องทำความเข้าใจกันมากขึ้นในเนื้อร้องค่ะ
แล้วก็มีการฝึกฝนกันมากขึ้นค่ะ
มีครับความกดดันมีอยู่ตลอดครับผม
เพราะว่าต้องทำให้ตื่นตัวตลอดเวลาเพราะมันมีความยาก
สำหรับการแสดงบทเพลงพระราชนิพนธ์ในดวงใจนิรันดร์
ในวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคม เวลา สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
จริงแล้วนอกจากการแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติของ
น้องทั้งสี่คนน้องทั้งสี่คนก็ยังทำหน้าที่จิตอาสา

ใช่รวมถึงแจกอาหารแจกเครื่องดื่มนะคะ
ทำหน้าที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมด้วย